คุณผู้ชมคะลูกฆ่าแม่มีอีกแล้วอะค่ะที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
คือลูกเนี่ยก็อายุไม่น้อยแล้วนะห้าสิบสองครับ
ฆ่าแม่แม่อายุเจ็ดสิบสองค่ะแม่กำลังนั่งล้างจานอยู่ที่ครัวหลังบ้าน
อืมลูกเอามีดมาตอนแรกเดินวนไปวนมาก่อนแล้วก็ปาดคอแม่
แล้วก็โหแม่เนี่ยตอนแรกอาการสาหัสนะก็คลานออกมาเรียกให้คนช่วย
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลสุดท้ายแม่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แต่สาเหตุก็คือลูกเนี่ยค่ะเขามีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
แล้วเขาก็กินยารักษาแต่คนในครอบครัวบอกว่าเหมือนกับลูกเขาไม่ยอมกิน
เอายาให้กินทำเป็นอมไว้แล้วคายทิ้ง แล้วก็ไม่กินยาอย่างต่อเนื่อง
แล้วอาการกำเริบก็มาก่อเหตุฆ่าแม่เนี่ยค่ะ
อืมเมื่อวานนี้ตำรวจสพเมืองบึงกาล
ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบึงการนะคะว่ามีผู้ป่วยที่ถูกทำร้ายร่างกายมารักษาตัวและเสียชีวิต

ผู้ตายคือนางทองลักษณ์อายุเจ็ดสิบสามค่ะ
ถูกของมีคมฟันเข้าที่คอเป็นแผลฉีกขาดแบบเวอะหวะเลยนะคะ
นี่ค่ะผู้ตายอายุเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามแล้ว
คนก่อเหตุคือลูกชายแท้ของผู้ตายนี่แหละค่ะ
หลังก่อเหตุลูกชายก็พยายามจะหนีออกจากบ้าน
แต่ตำรวจตามจับตัวเอาไว้ได้แล้วก็นำตัวลูกชาย
ไปส่งโรงพยาบาลบึงการคนนี้ค่ะ
คือที่จับตัวได้แล้วต้องส่งโรงพยาบาลก่อน
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ก็เพราะว่าลูกชายที่เป็นคนก่อเหตุป่วยจิตเวทจริง
หมอก็เลยต้องฉีดยาระงับอาการฟุ้งซ่านก่อนนะคะ
ใส่กุญแจมือสองข้างคือติดเอาไว้กับเตียงผู้ป่วยเลยค่ะ
ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจิตเวทนครพนม

ก็จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

คือตำรวจบอกว่ามีประวัติรักษาอาการป่วยจริง
วันนี้นะคะคุณนฤทธิบุญนิ่ม
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเลยนะคะ
ที่จังหวัดบึงการค่ะไปพบกับนายน้อยอายุเจ็ดสิบ
เป็นสามีของผู้ตายเป็นพ่อของคนก่อเหตุ
น้อยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะ
น้อยเนี่ยออกไปทำธุระนอกบ้านภรรยาก็เลยอยู่บ้านกับลูก
นายนิคมสิงหามาศอายุห้าสิบสองปีนี่แหละค่ะลูกชายที่ก่อเหตุนะคะ
พ่อยืนยันว่าเขาป่วยจริงป่วยด้วยอาการจิตเวทมาหลายปีแล้วอะค่ะ
รักษาตัวมานานแต่ไม่หายสักทีคือคุ้มดีคุ้มร้าย
ครับเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายแบบเนี้ยพ่อบอกช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
ภรรยาของนายน้อยเนี่ยก็คือผู้ตายเนี่ยเขานั่งล้างจานอยู่ที่ครัวหลังบ้าน
ลูกชายเดินย่องมาจากด้านหลังค่ะ แล้วก็ใช้มีดพระที่ปอกเปลือกมะพร้าว
ฟันเข้าที่หลังถูกที่คอถูกหูถูกแก้มเป็นแผลชะกันอาการสาหัสนะคะ
แต่จังหวะนั้นเนี่ยตัวนางทองลักษณ์เนี่ยค่ะเขายังมีสติ
คลานหนีตายออกมาไปเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วย
เรียกญาติให้มาช่วยญาติญาติก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาลบึงกาฬ
แต่ว่าจุดที่ถูกฟันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือไปโดนเส้นเลือดใหญ่
เลือดไหลไม่หยุดนะคะสุดท้ายก็เลยเสียชีวิต
ตัวภรรยาเนี่ยค่ะนายน้อยบอกว่าภรรยาก็คือเขาคลานออกมา
เรียกให้คนช่วยอะนะคะอย่างที่บอก แล้วก็โอ้โหสภาพอย่างที่เห็น
น้อยสามีของผู้ตายพ่อของคนก่อเหตุบอกว่า
นี่ไม่ใช่ศพแรกที่ลูกชายฆ่านะคะ ไม่ใช่ศพแรกนะคะ
คือก่อนหน้านี้เมื่อสิบกว่าปีก่อน ลูกชายบวชเป็นพระที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬค่ะ
คือตอนนั้นที่ไปบวชก็คือตั้งใจว่าเออถ้าไปบวชคงจะหายจากอาการป่วยทางจิต
คือคิดแบบนั้นไง คิดว่าบวชแล้วหายแต่บวชแล้วไม่หาย
ตอนบวชเนี่ยอารวาสเลยนะคะคือคนไปกราบไหว้พระในวัดครับ
ตอนนั้นบวชอยู่นะคิดว่าคนที่มากราบจะมาฆ่า อืม
เอามีดแทงที่ด้านหลังเลยจนเขาตายอะ โอ้โห
ตอนนั้นถูกดำเนินคดีติดคุกไปหกปีแล้วก็ออกมาก็มาก่อเหตุนี้อีกค่ะ
ครับมาฆ่าแม่แท้แท้เนี่ยค่ะเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ตัวสามีผู้ตายซึ่งเป็นพ่อของคนก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุก็น่าจะนี่แหละ
เรื่องอาการป่วยทางจิตเพราะว่าเอายาให้กินก็ไม่ยอมกิน
เคยเห็นอืมว่าแอบอมอมเอาไว้ไม่กลืนอะครับ
แล้วก็คายยาทิ้งอะค่ะก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุสลดนี้นะคะ
ปกติแล้วเนี่ย ลูกเนี่ยจะกินยาแล้วชอบอมยาไว้เหรอ เขา
ไม่กินจริงหรอกโดยมากไม่กินจริง เอายาให้กินก็ไม่ขัด กินกับ
แก้วน้ำคือลง มันก็เลยไม่หายสักที
โดนทำร้ายร่างกายมาพ่อนี่สามสี่ครั้งแล้วเจ็บ
โดนเขาตี
ขอให้แม่ไปสบายไม่ให้ห่วงทางพ่อ
พ่อพ่อ คิดถึงครับ สงสารมากที่สุดเลยครับ
คิดถึงสภาพ ตอนถูกลูกฟันคอไม่มีคนช่วยเหลือนี่ครับ
มีน้องสาวของผู้ตายนะครับที่เปิดเผยกับเรานะครับ
บอกว่าตอนที่พาพี่สาวไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ตอนนั้นยังพอมีสติอยู่ แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ได้ใช้ให้ลูกชายเนี่ยปอกเปลือกมะพร้าวเพื่อทำของหวานไปขายนะ
ก็พอทำทำอยู่เนี่ยเห็นลูกชายเดินไปเดินมาหลายรอบมีอาการผิดปกติ
ก็เลยถามไปแค่ว่าทำไมเดินตัวแข็งทื้ออย่างเงี้ย ไปกินยาซะ เนี่ย ค่ะ
ก็เลยคาดว่าตรงนี้อาจจะทำให้ ลูกชายไม่พอใจ
ก็เลยมาทำร้ายแม่นะครับซึ่งน้องสาวบอกว่าตอนที่พาพี่สาวไปส่งโรงพยาบาล
พี่สาวยังร้องไห้แล้วก็จับแขนของน้องเนี่ยแน่นเลย
พร้อมกับบอกว่าอย่าทิ้งพี่นะ ซึ่งภาพนี้ ยังสะเทือนใจแล้วก็จำได้อยู่เลย
พี่เขาเอาผ้าอดคอพี่สาวไว้ เลือดเป็นริ่มเลยเต็มคอ
เขาบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่อย่าทิ้งพี่นะเขาพูด
ใช่แล้วก็ถามว่าด่าลูกชายไหมเขาบอกไม่
ก็ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีพิธีชาปนกิจศพนางทองลักษณ์ไปแล้วนะครับที่วัดนาสวรรค์
ญาติพี่น้องชาวบ้านก็มาร่วมแสดงความอาลัยกัน
เราได้คุยกับ ลูกชายคนที่สามนะฮะแล้วก็เป็นลูกคนสุดท้องของผู้ตาย
ก็คือพระพิชิต และพระประพันธ์
บอกกับเราว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่พี่ชายมาทำกับแม่จนถึงขนาดนี้
ที่ผ่านมารู้ดีว่าพี่ชายป่วยทางจิต
ก็พยายามบอกพ่อกับแม่ว่า
อยากให้โรงพยาบาลที่เคยเข้ารับไปดูแลรักษาเนี่ย
ให้ไปดูแลกันอีกสักทีนึง
เพราะกลัวว่าพ่อกับแม่จะไม่ปลอดภัย
แต่พ่อกับแม่ก็ผลัดไปเรื่อยให้เหตุผลหลายอย่าง
อีกทั้งโรงพยาบาลก็บอกว่าถ้าอยู่กับพ่อกับแม่
ก็อาจจะดีอาจจะได้หายไว
แต่สุดท้ายแล้วอาการของพี่ชายก็ไม่ดีขึ้น
นี่ลูกคนที่สามกับลูกคนสุดท้องนี่เขาบวช

ซึ่งลูกบอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ในฐานะที่เป็นลูกชายที่ยังเหลืออยู่
ก็ได้บวชให้แม่ได้เกาะชายพระเหลืองขึ้นสวรรค์
ส่วนตัวพี่ชายขออโหสิกรรมให้ไม่โกรธแค้น
แต่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมารับตัวไป
ไปดูแลไปรักษาอย่าปล่อยให้ออกมาแล้วมาก่อเหตุซ้ำอีก
ตอนนี้คำว่าโกรธพี่ชายผมก็รับมาจากแม่นะ
แม่ก็บอกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นลูกแม่แม่ก็รัก
ผมก็เป็นพี่ชายผมก็รัก
คนที่เสียไปแม่แม่ผมก็อะไรถึงท่านอยู่
แต่ว่าคนที่อยู่ก็คือคนที่น่าสงสารที่สุด

ส่วนเรื่องทางคดีความนะคะพันธุ์ตำรวจเอก
ชนินจิตแจ้งผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเมืองบึงกาฬ
บอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนวิกลจริต
และป่วยทางจิตจริงนะคะ

รอฟังความเห็นจากแพทย์นะคะว่าจะหายดีเมื่อไหร่
พอหายแล้วเนี่ยตำรวจจะเรียกตัว

อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
เป็นลักษณะของการฆ่าบุพการีนะคะ
แล้วก็จะต้องมีการส่งตัวดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

ไปก่อเหตุอะไรแล้วก็จะหลุดพ้นไม่ถูกดำเนินคดี

คือนักข่าวถามนะบอกว่าทำไมถึงฆ่าแม่
เขาตอบแบบนี้นะถูกแม่ดุถูกแม่ใช้บ่อย
ก็เลยโมโหเอามีดไปฟันแม่ซะเลย
ตอบแค่นี้เลยอะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาไปหาหลวงพ่อแป๊ะกันหน่อย